อีกคลิปหนึ่งค่ะคุณผู้ชมตอนแรกที่ได้ฉันได้ฟังเนี่ย
ก็เอ๊ะเขาพูดว่าอะไรนะ

เป็นเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนนึงเขาถือมีด
แล้วก็ขู่ชาวบ้านชาวช่องจะฟันเขาไปหมด

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมช่วยกันฟังช่วยกันแปลหน่อย

เออ ใครที่มาจับกูอะตั้งแต่วันนี้ มาจับกู ถ้ากูออกจากคุกมากูจะแตกฟันตาแตกทุกคนเลยตำรวจอะ เออ ทีแรกเนี่ยตอนที่เราสองคนนั่งฟังกันอีกรอบนึง

เขาบอกว่าไอ้ที่ว่าเขาเสียงดังไหนค่าเสียงเอามาซิ

เสียงคือที่มันเกินเดซิเบลที่บอกว่าดังเนี่ยเอามาซิ

วัดค่าเสียงเอามาให้ดูซิเป็นตัว

คุณผู้ชมคือคนที่ถ่ายคลิปเองเนี่ยก็ยังงงเลยนะว่าเอ๊ะตอนแรกนี่

แต่ก็พยายามฟังไปเรื่อยค่ะ
จับใจความได้บ้างนะ
คือผู้ชายคนนี้เขาเหมือนกับแบบเหมือนกระท้าแน่จริงก็ออกมาสิ
เพราะว่าดูสิคะเขาว่ามีอาวุธอยู่ถืออยู่ในมือแกว่งอยู่นั่นคือมีด
ส่วนตำรวจถ้าเกิดจับเลยนะถ้าเกิดฉันออกจากคุกมาเมื่อไหร่เนี่ย
รับรองจะฟันให้ตาแตกให้หัวแบะเลย
อันนี้คือประโยคที่ผู้ชายเสื้อสีแดงคนนี้พูด
ทีนี้ค่ะพอเขาพูดเขาพ่นแต่ละคำของเขามาเนี่ย
จะเห็นนะว่าไม่มีใครออกมาต่อปากต่อคำ
คือทุกคนเหมือนกับปิดบ้านเงียบไม่อยากจะยุ่ง
เขาก็ตะโกนโวยวายนะเดินไปในซอยในหมู่บ้าน
แล้วก็ย้ำด้วยนะว่าถ้าเกิดว่าใครบอกว่าเขาเสียงดังแล้วใครจับ

ไม่รู้เหมือนกันว่าผู้ชายคนนี้เขาหัวร้อนเรื่องอะไร
ไม่รู้ว่าเขาไปโดนอะไรมาโดนตัวไหนมาหรือเปล่า
แล้วก็ไม่รู้ว่าเขามีอาการป่วยหรือไม่
แต่เห็นแบบนี้แล้วแจ้งพิกัดไปแล้วฝากตำรวจไปดูแลหน่อยนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาก็หวาดภาวะไงรอบนี้มันอาจจะไม่เกิดอะไร
อาจจะถือมีดมาขู่เฉยแต่ไม่รู้ว่ารอบหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า

นั่นสิอันนี้ยังงงอยู่เลยนะเนี่ย